ก็อาจจะเลื่อนสั่งคดีพระธรรมชโย
เพื่อรอสำนวนการสอบสวนเพิ่มเติม

ขจรศักดิ์พุทธานุภาพอายการพิเศษฝ่ายการสอบสวนสาม
ในฐานะคณะพนักงานสอบสวนคดีพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
กับพวกรวม ห้า คนฐานร่วมกันฟอกเงิน
สมคบกันฟอกเงินและรับของโจร
กล่าวนะครับว่าเดิมทีอายการคดีพิเศษนัดสั่งคดีในวันพรุ่งนี้
แต่เชื่อว่าอาจจะมีการเลื่อนนัดสั่งคดีออกไปก่อน
เห็นว่ายังมีข้อมูลอีกหลายส่วน
จำเป็นต้องตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติม
และการออกใบอนุโมทนาบุญว่ามีการนำไปใช้เพื่อเลี่ยงภาษีหรือไม่
พร้อมยืนยันว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนสมบูรณ์
เพื่อให้สามารถสั่งฟ้องคดีให้ได้ภายใน สิบเอ็ด สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ
คำสั่งของอายการแต่ว่าขอไม่ลงรายละเอียดว่าสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นใดบ้าง
รวมถึงไม่เปิดเผยว่าจะต้องสอบสวนบุคคลใดเพิ่มเติมตามคำสั่งของอายการ
สำหรับการขอหมายค้นวัดพระธรรมกายเพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยครั้งที่สอง
คณะพนักงานสอบสวนยังไม่มีการประชุมเพื่อขอหมายในช่วงนี้
ซึ่งในการขอหมายค้นแต่ละครั้งพนักงานสอบสวนต้องดำเนินการอย่างรอบคอบอีกด้วยครับ